แต่ว่าคราวนี้คุณผู้ชมต้องมองจอทีวี
หรือว่ามองจอโทรศัพท์มือถือแล้วเพ่งและจ้องดีหน่อยนะ

เขาก็บอกว่างูเข้าบ้าน
แต่ดิฉันพยายามเพ่งพยายามมองหา
งูมันอยู่ตรงไหนคือโฟโต้ฮันต์หรือเปล่า

โอ้โหนี่ทีมงานใจดีนี่วงให้นะ

ตรงไหนคืองูนู่นคุณผู้ชม

และที่กองในบ้านนี่มันคือบ้านคนมันเป็นกองขยะหรือมันอะไรฮะ
มันคือบ้านคนสิคะแต่ว่ามันรกรุงรังมาก
ในเพจเครือสหพัฒน์แหลมชะบัง

แฮชแท็กรับแจ้งประชาชนแจ้งงูเข้าบ้าน
แฮชแท็กที่แห่งหนึ่งในจังหวัด

แฮชแท็กเจ้าหน้าที่จับงูได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

แล้วก็บอกว่าภาพนี้เป็นภาพจริง

ที่แห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง

คุณผู้ชมทีมข่าวตรวจสอบไปที่บ้านหลังนี้เอาเป็นห้องเช่า
อยู่ที่อำเภอเมืองระยองค่ะแต่ว่าข้าวของเนี่ยมันรกมากเลย

ก็มีผู้หญิงอายุสักหกสิบปีมาเปิดประตูให้

ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่ทราบว่าเป็นงูอะไร
เข้ามาเมื่อไหร่เหมือนกันแล้วดูสภาพบ้านสิคะคือก็ถามแหละว่าจะให้ช่วยเหลืออะไรไหม
เผื่ออยากให้หน่วยงานไหนมาช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดหรือเปล่า
ไม่ให้งูไม่ให้สัตว์มันเข้าบ้านป้าแกก็บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่ยอมให้เข้าไปดูในบ้านด้วยนะบอกว่าขาเจ็บปวดขา
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามบ้านที่อยู่เยื้องกันกับห้องเช่านี้ค่ะ
ก็เขาบอกว่าป้าคนนี้เก็บของเก่าขายมานานแล้ว
สิ่งของต่างมันจะกองอยู่หน้าบ้านก็ไม่รู้จักหรอกว่าป้าชื่ออะไร
คือเดินแค่ผ่านบ้านป้าเขาอยู่กับลูกสาวสองคน
นี่แต่ดูสภาพบ้านสิอื้อหือ
บ้านนี้มีคนอยู่นะคุณผู้ชมย้ำว่าคุณป้าอยู่กับลูกสาว